คุณผู้ชมศีลห้าท่องได้ครบไหมคะสุราเมรยมัชฌาปมาตทานา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เราเป็นคารวาสปุถุชนคนทั่วไปเนี่ย ค่ะ
ดื่มสุราเนี่ยก็ผิดศีลห้าแล้วถ้าพระดื่มเนี่ยโอ้คุณไม่เหลือค่ะ
ใช้คำว่าอาบัติได้ไหม ชาวบ้านบอกว่าเอือมสุดจะทนทนสุดๆและไม่ไหวแล้วนะคะ
กับพฤติกรรมแบบนี้พระลูกวัดที่อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
คุณคะไปดื่มเหล้าตั้งวงดื่มเหล้ากับชาวบ้านทำได้ไงป้าเนี่ยบอกว่า
ไม่ไหวแล้วแกด่าพระเลยนะแกบอกว่าไม่กลัวบาปและพระแบบนี้ไม่ต้องกลัวบาป

สุดท้ายแกบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าสร้างสร้างเรื่องสร้างราว
แล้วก็ทำให้วัดเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงเป็นวัดสามัคคีธรรมในจังหวัดสุพรรณบุรี
อำเภออูทองนะคะแกก็เลยไปร้องเรียนผู้ใหญ่บ้านให้ไปตรวจสอบที
ผู้ใหญ่บ้านก็รับนะคะลงพื้นที่เลยค่ะไปตรวจสอบปรากฏว่าคุณคะ
ไปพบพระพบพระนี่ไม่ใช่จังหวัดตากนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อำเภอพบพระนะ
พบพระที่ถูกร้องเรียนคือพระสนชัยสามโรอายุห้าสิบสองปี
หลักฐานมันทนโทษมันประจักษ์ต่อสายตาผู้ใหญ่บ้านเลย
เมาแอค่ะกลิ่นเหม็นละมุดหึงเชียทีนี้ ผู้ใหญ่บ้านก็เลย
นิมนต์เนี่ยออกมาจากกุฏิมาสอบถามหลวงพี่ยืดอกค่ะ
รับแบบแมนเลยดื่มเหล้าเมาจริงดื่มไปสองกั๊กเออ
แกบอกแบบไม่กักเลยนะดื่มไปสองกั๊กค่ะแต่ที่ดื่มไป
เพราะว่ามันมีเหตุผลนะผู้ใหญ่บ้านอยากฟังเหตุผลไหมคุณผู้ชม
อยากฟังไหม อยากฟังไหมเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟัง อยากฟัง
สลินลีลาเยอะบอกว่าอาตมารู้สึกเครียดไม่ได้รับความเป็นธรรม
จากพระร่วมวัดทำให้ต้องดื่มเหล้าย้อมใจ
นี่คือเหตุผลฟังขึ้นไหมฟังขึ้นไหมส่งไลน์มาบอกเราหน่อย
เดี๋ยวปล่อยเสียงพระสนชัยสามโรหน่อยค่ะ หลวงพี่นี่กินเหล้ามาจริงป่ะ ฮะกินป่ะ
กินอยู่เออหลวงพี่ยอมรับไหมว่ากินเหล้ามา กินกินมาเยอะไหม อ่า ตามสภาพลูกผู้ชายกล้ากินก็กล้ารับ กินไปกี่ขวดกี่กั๊ก สองกั๊กแล้ว กินเหล้าข้าว ถูกต้อง ไม่มากพอรู้ ผู้ชาย อ่า สองกั๊กแล้ว เออ เออก็ยอมรับเต็มปากเต็มคำแบบนี้นะคะคุณผู้ชมทีนี้
คณะกรรมการวัดพร้อมกับคณะสงฆ์
สุดท้ายแล้วก็มีมติเป็นเอกฉันนะคะ
ไม่ยอมให้พระรูปนี้อาศัยผ้าเหลืองหารายได้ลงขวดเหล้าอีกต่อไป
ก็เลยจับศึกแต่ถามว่าเจ้าตัวเนี่ยยอมศึกไหมอะ
ไม่ยอมศึกค่ะเขาก็มีข้ออ้างอีก

อาตมากำลังศึกษาธรรมะเรียนนักธรรมเอกอยู่

ศึกไปจะเป็นบาปกรรมเพราะฉะนั้นไม่ศึก
คณะกรรมการวัดก็เลยลงมติ
หากไม่ยอมศึกก็จะให้ออกจากวัดก็คือไล่ออกจากวัดไป

ไม่อีกเหรอ ไม่ยอมไปค่ะไม่ไปไหนทั้งสิ้น
ทีนี้ทางวัดเจรจาอยู่นานเกือบสองชั่วโมงสุดท้ายค่ะ

คณะสงฆ์คณะกรรมการวัดไปหยิบเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนเลย

เจ้าตัวยอมเปลี่ยนชุดแต่ไม่ยอมศึกจากการเป็นพระ

ก็เลยให้นอนวัดอีกหนึ่งคืนตอนนั้น
ช่วงเช้าวันนี้ถ้ามีความคืบหน้าเรารายงานเพิ่มเติมนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้กลายเป็นคารวาสแล้ว

เหตุการณ์นี้คุยกันตั้งแต่ฟ้ายังมีแสงอยู่เลยจนมืด
ค่ะ เอออะไม่ยอมก็คือไม่ยอมเนี่ยนะคะ